มาถึงดราม่าเรื่องข้าวเปลือกที่ตากบนถนน
คือคราวนี้รถกระบะหักหลบเลย
เละเลยเนี่ยฮะดูภาพนะครับ
ชาวเน็ตเขาเลยถามว่าใครผิด

รถกระบะเนี่ยนะฮะหักหลบข้าว
บนถนนจนเกิดอุบัติเหตุไปชนกับรถอีแต๊กของชาวบ้าน

เนินข้างทางแบบนี้นะดูสภาพอีแต๊กครับ
พลิกตะแคงเลยนี่คนเจ็บด้วย
ผู้โพสต์ระบุข้อความว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่
บ้านนาเรืองตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์
ชาวบ้านที่ถูกชนเนี่ยเลือดไหลออกเยอะเลยนะ

แล้วก็ทิ้งท้ายว่าอย่าโทษกันไปมาเลย

และทางออกเรื่องนี้ควรเป็นอย่างไร
ชาวเน็ตแสดงความเห็นอย่างดุเดือด

และไม่เห็นด้วยกับการตากข้าวบนถนน

อย่ามาอ้างเหตุผลปีละครั้ง

มีความผิดตามพรบทางหลวง

ควรจะเอาข้าวไปตากในลานของชุมชน

หรือว่าลานจอดรถของหน่วยงานราชการ
อันนี้ฝ่ายหนึ่งครับส่วนอีกฝ่ายหนึ่ง

ลานวัดและที่ทางราชการเนี่ย

แล้วบางทีก็ต้องขนไปที่ลานวัดอีก
รถขนส่งไปอีก นะฮะทีนี้ก็ไม่มีที่เพียงพออีกนะ ฮะเอออันนี้เป็นปัญหาแบบ เออปัญหาโลกแตกฮะ ครับอืม โลกแตกนะ ครับคือเจตนาคนโพสต์บอกว่าไม่อยากจะให้มีใครบาด

ส่วนก็มองบอกว่า เอออันนี้
อันนี้ก็จริงนะถ้าช่วยกันระวัง
คือข้าวมันตากอยู่เลนเดียว

ต้องมาหักหลบหักอะไรกันบนถนน
แบบนี้ นี่ก็เป็นความเห็นนะครับ ค่ะ
ส่วนคุณผู้ชมล่ะว่ายังไงนะฮะ

แสดงความคิดเห็นมานะครับส่วนใหญ่ก็

แต่ว่าชาวนาเขาบอกเขาก็เดือดร้อนจริงนะ

เห็นใจชาวนาหน่อยเขาตากข้าวกันปีละครั้งสองครั้งอะไรแบบนี้เท่านั้นเอง
แต่ก็ต้องมีการจัดระเบียบไหมคุณ

เมื่อก่อนถ้ายังไม่มีถนนตากที่ไหนผมเคยนึกย้อนกลับไปเหมือนกันนะ
อันนั้นก็ลองไปคิดดูคือ ทุกคนต่างมีเหตุผลของตัวเองแต่หาทางออกครับประนีประ
เหตุผลเนี่ยต้องไม่กระทบแล้วก็เป็นปัญหาทำให้เกิดปัญหาอื่นๆตามมาด้วยนะคะ